เมื่อวานเรานำเสนอข่าวคุณยายท่านหนึ่งวัยเจ็ดสิบปี
ที่คุณยายปวดท้องขับถ่ายไม่ออกเลย
ปัสสาวะก็ไม่ออกอุจจาระก็ไม่ออก
ลูกหลานเชื่อแบบนี้ว่ามีผีหรือสัมภเวษีสิงในลำไส้
สิงเป็นส่วนเมื่อวานที่เราบอกไง นะฮะ
ไม่ได้สิงทั้งร่างกายนะแต่สิงเฉพาะที่ลำไส้
อุดลำไส้คุณยายอยู่แบบนี้นะฮะ

ทีนี้ลูกหลานขอร้องเลยหมอปลาหมอปลามาช่วยหน่อย
สุดท้ายหมอปลาแล้วก็คุณน้ำฟ้า
เดินทางมาที่บ้านของคุณยายทองสุกที่กรุงเทพกรีธานะฮะ
ก็นี่มาช่วงก่อนจะเย็น
เพราะว่าหมอปลาถ้าทำพิธีนะต้องสักประมาณหกโมง
นี่หมอปลาเดินชิวเป็นปกติไม่มีอาการอาเจียนอยากอาเจียน

หรืออาการบ่งบอกว่าเจอวิญญาณแม่เดินชิวเลยนะฮะ
ส่วนคุณยายทองสุกก็ยังพูดรู้เรื่องดี
มีรอยยิ้มนั่งประคองตัวเอง
ดูแตกต่างจากวันที่เราไปทำข่าวตอนแรกนะ
ที่คุณยายโอดโอยอยู่กับเตียงเนี่ยนะฮะ
หมอปลาเข้ามาพูดคุยกับคุณยายทองสุกแล้วก็ลูกสาวของคุณยาย
หมอปลาสัมผัสฮะสัมผัสคุณยาย
ไม่พบสัมภเวษีสักตนสักตัวสักจุด
สัมผัสคุณยายแต่ไม่ได้สัมผัสถึงอะไรเลย
ใช่ฮะบอกยายยายไม่มีสัมภเวษีอุดอยู่ในลำไส้หรอก

หลังจากนั้นหมอปลาถามถ่ายอาการของคุณยายสาธุสุขดิบนะ
คุณยายทองสุกบอกว่าตอนนี้ดีขึ้นมากแล้ว

แล้วก็ปัสสาวะออกมาได้แล้วด้วยนะครับ
จากลูกสาวพาไปหาหมอจ้า
หมอปลาอธิบายกับคุณยายทองสุกและลูกสาวเพิ่มเติม
บอกว่าอาการป่วยของคุณยายทั้งปัสสาวะอุจจาระไม่ออก
มันไม่เกี่ยวกับสิ่งลี้ลับอะไรสัมภเวษีไม่มีไปอยู่ตามลำไส้หรอกนะ
ไม่มีอะไรไปอุดรูทวารหรือว่าท่อปัสสาวะที่ปัสสาวะไม่ออก
อาจเป็นผลข้างเคียงมาจากโรคไตระยะที่สี่แล้วก็เบาหวานนี่ตามหลักการแพทย์แล้วนะครับทีนี้ลูกสาวของคุณยายทองสุขบอกว่าเรื่องขับถ่ายไม่ออกของแม่เนี่ยเข้าใจนะว่าเป็น
โรคประจำตัวแต่มันยังมีอีกเรื่องที่คาใจคือแม่ชอบเพ้อเกี่ยวกับผีสาง
แม่เคยไปรับขันมาตรงนี้มากกว่าที่ลูกกังวลใจ
อกจากนี้เคยไปหาหมอธรรมหรือว่าหมอผี
ทักว่ามีสัมภเวษีสิงอยู่ในตัวหรือว่าตามลำไส้
หมอปลาก็เลยหันไปอธิบายบอกว่าแบบนี้
ไม่มีนะสัมภเวษีจะอยู่ในตัวยายทองสุกไม่มีเลย

อาการเพ้อเห็นภาพหลอนผี
อาจจะเป็นผลว่าไตทำงานหนัก
ปัสสาวะไม่ออกของเสียไม่ขับถ่าย
เครียดก็เลยเผลอเห็นผี
แล้วก็ตั้งแต่หมอปลามือปราบสัมภเวษี

ไม่เคยเจอว่าวิญญาณหรือผีร้าย
จะไปสิงสถิตอยู่ในลำไส้ได้
ลำไส้ของเรามันเล็กกระติ๊ดเดียว
ผีมันไปอยู่มันคงอึดอัดนะฮะ
แต่ที่อุดอยู่ในลำไส้มันเป็นผีอีกแบบหนึ่ง
ถ้าผีไปอยู่ตรงลำไส้ก็อาจจะต้องแชร์แชร์พื้นที่กับบางอย่างด้วย แชร์พื้นที่
กับพญาติเพราะหมอปลาบอกแบบนี้ที่อุดอยู่ในลำไส้ส่วน
ใหญ่ เป็น พยาธิ ฟังหมอปลาหน่อยฮะ สามารถเป็นวิญญาณพยาธิ คนที่ผีเข้าสิงสู่ลำ พอเราฉี่ไม่ออกระบบไตมันทำงานหนักปั๊บเนี่ยเขาเรียกว่าอาการคลุ้มคลั่งอาการคลุ้มคลั่งมันก็เกิดพออาการคลุ้มคลั่งมันเกิดปั๊บเนี่ยพอเราได้ระบายเราได้ ระบายอะมี
เสียงนู่นนี่นั่นมันก็จะทำให้เขาเบาขึ้นมันไม่ใช่ผี เพราะถ้าพญาติมาตายไปเนี่ย มันไม่สามารถเป็นวิญญาณพญาติได้คนที่
ผีเข้าสิงสู่ลำไส้ได้ต้องเป็นผีพญาติเท่านั้น เพราะมันชอนชัย

ตามสถิติแล้วเราช่วยเหลือคนกันมา

มันก็เลยไม่สามารถเข้าไปสิงลำไส้
คือถ้าใครไม่กินของดิบอะนะเยอะ

ก็ซื้อฟูก้าคาขับไปเสีย
หมอปลาแม่เราต้องคิดค่าโฆษณานะ
ปลานี่เป็นเพศัตว์ด้วยใช่ไหม เออนะฮะหมอปลาบอกยังไม่เคยเจอนะ
กับทีมข่าวบอกว่าพอหมอปลามาช่วยนะมาพูดคุย
ก็ตอนนี้สิ้นข้อสงสัยแล้วล่ะนะฮะส่วนอาการของแม่
ก็ต้องพาไปหาหมอจริงนะพาไปโรงพยาบาลนะครับ
ก็ขอบคุณหมอปลาแล้วก็ไทยรัฐแล้วก็สื่อด้วยที่มาช่วยเหลือ
หลังจากนี้จะดูแลแม่ให้ใกล้ชิดยิ่งขึ้น
คุณยายก็ชูสองนิ้วสู้

ไม่มีผีอุดลำไส้มีแต่อุดเดียวคืออุจจาระเท่านั้นเลยคุณผู้ชม
เดี๋ยวลำไส้อยู่บนหัวหัวน้องดอม หัวดอมโอ้โห